แต่ว่าเป็นห่วงพ่อหนุ่มคนนี้วันก่อนที่เราเสนอไป

ชนบุรีครับยืนหนึ่งนะฮะ
ยืนหนึ่งพัทยานะครับ
วันก่อนคนวิภาควิจารณ์กันแซ่ดเลยนะครับ
ล่าสุดตำรวจภูทรเมืองพัทยานะครับ
คือไม่ได้นิ่งนอนใจตามหาเลยตรวจสอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ
และไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในระแวกใกล้เคียง
เหตุเกิดเมื่อวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมาสามทุ่มครึ่ง ค่ะ

แล้วก็ยึดรถมอเตอร์ไซค์ได้ด้วย
เป็นน้องวัยรุ่นอายุสิบห้าเองนะชื่อในก้าว
ก็เลยเชิญตัวก้าวกับผู้ปกครองมาสอบสวน
สารภาพบอกว่าผมเองครับอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ
วันเกิดเหตุแอบเอารถจักรยานยนต์ของแม่
เอาไปแต่งท่อ เอาไปแต่งท่อแต่งซิ่งนะฮะ นั่นไง
แล้วก็ไม่ทราบหรอกว่ามีคลิปมีภาพเนี่ย
ไปปรากฏปรากฏอยู่บนโซเชียลมีเดีย
โอ้โหสามข้อหาห้าข้อหาเนี่ยคุณผู้ชม

ขับรถในลักษณะที่ผิดวิสัย
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่
ขับรถโดยไม่สวมหมวกนิรภัย
แล้วก็ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ด้วย
ที่สำคัญแม่แม่รับเคราะห์ไปด้วย
ค่ะแม่ถูกทันบนฮะ
เพราะว่าปล่อยประละเลยนะครับบุตรหลานนะครับ
ให้ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาแบบนี้
อ้าวระวังนะน้องนะ
นอกจากน้องจะโดนคดีแล้วพ่อแม่จะเดือดร้อนไปด้วยนะครับ